คุณผู้ชมครับฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้ววันนี้นะคะเราขอนำเสนอร้านนี้เลยค่ะ

มาดูมาสั่งซื้อข้าวเม่าหมี่โบราณ

รสดั้งเดิมหอมกลิ่นรากผักชี
อย่างที่สองคือรสประยุกต์ผลไม้หยี
ค่ะก็มีผลไม้อบแห้งไม่มีเนื้อสัตว์นะ
และรสที่สามสูตรที่สามก็คือล่าสุดเลยค่ะ
ข้าวเม่าหมี่สมุนไพรมีพริกแห้งหอมแดงตะไคร้และใบมะกรูด
โอ้โหแล้วนอกจากนี้ยังมีครองแครงกรอบอีกหกรสชาติ

อยากจะเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดนะคะ

สอง สาม แชะส่วนใครจดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน

เอาละครับพวกเราเนี่ยก็จะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าให้กับพวกคุณนะครับ
ใครที่อยากให้เราช่วยก็บอกเรามากันได้